การเตรียมเคลื่อนร่างของพลเอกเปรมตินสุรานนท์
บุคคลสำคัญที่ถึงแก่อนิจกรรมนะครับ
ไปยังวัดเบนจมะบพิษด้วยนะครับ

แล้วก็โรงเรียนที่พลเอกเปรมได้ศึกษา
ครั้งที่อยู่สมัยประถมศึกษานั่นก็คือ

คณะครูอาจารย์แล้วก็ลูกศิษย์นะครับ

ต่อการจากไปของพลเอกเปรมตินสุรานนท์นะครับ
ครูและนักเรียนโรงเรียนมหาวชิราวุธ

ของประธานองค์คมนตรีและรัฐบุรุษพลเอกเปรมตินสุรานนท์
และเช้าวันนี้นะครับนักเรียนได้จัดกิจกรรมแสดงความอาลัย
โดยขบวนเกียรติยศพลเอกเปรมตินสุรานนท์

จากนั้นตัวแทนสมาคมนักเรียนเก่าโรงเรียนมหาวชิลาวุฒิ
ได้อ่านประวัติและแสดงความอาลัย
ต่อการถึงแก่อนิจกรรมของพลเอกเปรม
โดยนักเรียนโรงเรียนมหาวชิราวุฒิกว่า สามพัน คนนะครับ
ได้ร่วมกันยืนสงบนิ่งไว้อาลัยเป็นเวลาสามนาที
ก่อนจะร่วมกันร้องเพลงตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน
ซึ่งประพันธ์และขับร้องโดยพลเอกเปรมตินสุรานนท์นะครับ
สำหรับโรงเรียนมหาวชิราวุฒินั้น
เป็นโรงเรียนเก่าของพลเอกเปรม
และทางโรงเรียนได้เชิดชูพลเอกเปรม
เป็นนักเรียนเก่าต้นแบบแห่งความดีนะครับ
นี่ก็เป็นบรรยากาศที่คณะครูและนักเรียนนะครับ
จากโรงเรียนเลิศคณิตในจังหวัดสงขลากว่า สามร้อย คน
ก็มารวมตัวกันที่บริเวณหน้าพิพิธภัณฑ์ธรรมรงค์นะครับ
ตั้งอยู่ที่เลขที่หนึ่งถนนจนะเขตเทศบาลเมืองสงขลา
ซึ่งเป็นบ้านเกิดของพลเอกเปรมตินสุรานนท์
ประธานองค์คมนตรีและรัฐบุรุษที่ถึงแก่อศัลยกรรมนะครับ
โดยทุกคนพร้อมใจการถือทงชาติไทย และก็รูปของพลเอกเปรมไว้
และร่วมกันร้องเพลงความฝันอันสูงสุด
เพื่อแสดงความอาลัยและเชิดชูเกียรติให้กับพลเอกเปรมตินสุรานนท์นะครับ

ที่พิพิธภัณฑ์ธรรมรงค์พระธรรมรงค์นะครับ
ซึ่งเป็นบ้านเกิดของพลเอกเปรม
ขณะนี้กลายเป็นศูนย์กลางที่เป็นสัญลักษณ์ ที่จังหวัดสงขลานะครับ
ชาวจังหวัดสงขลาได้หลั่งไหลมาแสดงความอาลัยตลอดทั้งวันนะครับ
โดยจะมีการเปิดให้ประชาชนเข้าชมแล้วก็ร่วมเคารพ
ผลเอกเปรมตินสุรานนท์แล้วก็แสดงความอาลัยตามเวลาราชการ
ที่พิพิธภัณฑ์พระธรรมรงค์ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
คุณผู้ชมคะการสูญเสียครั้งนี้ถือว่าเป็นการสูญเสียของแวดวงทหาร
แวดวงการเมือง แล้วก็เป็นการสูญเสียครั้งสำคัญของประเทศชาตินะคะดัง